ท่านผู้ชมครับตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีได้รับแจ้งจากนักศึกษาหญิงในหอพักนะฮะ
บอกว่าโอ้โหชุดชั้นในเนี่ยตากเอาไว้หน้าห้องนี่หายหมด
คุณเขียนมาสอนค่ะไปเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดดูนี่ฮะ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ตอนสี่ทุ่ม ผู้ชายคนนี้ครับสวมเสื้อตัวนี้กางเกงแบบนี้
เดินตระเวนตามห้องต่างๆบนหอพักนักศึกษาหญิงที่กลางเมืองอุดรธานีนี่ฮะ
เกือบเกือบสี่ทุ่มนะฮะสามทุ่มห้าสิบสี่นาทีนะครับ
แล้วก็เดินไปตามราวตากผ้าของเขานะครับที่อยู่หน้าห้อง
ขโมยชุดชั้นในของเขาไป คือก่อนจะปลดออกจากราวเนี่ยฮะ
คือมีดมก่อนด้วยอะ คือภาพมันชัดมากเลยอะครับ
เดินวนไปหลายห้องปลดเสื้อชั้นในกางเกงชั้นใน
เอาใส่กระเป๋าของตัวเองไปนะครับ คืออันนี้ขาตอนขึ้นไปนะ
แล้วอยู่ตามหน้าห้อง เดี๋ยวดูตอนออกจากประตูตอนลงมานะฮะ
โอ้โหได้ไปเต็มถุง นี่ เป็นถุงเลย
นั่นน่ะสิ เห็นไหมฮะเนี่ย เห็นกันหมดเลยฮะ
ก็ทางนักศึกษาหญิงเนี่ยเขาไปแจ้งความที่สพเมืองอุดรธานีนะครับ
บอกว่าชุดชั้นในเนี่ยหายนะครับหอพักอยู่ที่ซอยจินตคามถนนทหารเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ
อย่างคนนึงเนี่ยบอกว่าเมื่อวานตากชุดชั้นในไว้ที่หน้าห้องพักตื่นเช้ามาเอ้าหาย
ก็เลยไปแจ้งเจ้าของหอ เจ้าของหอก็ให้มาแจ้งความตำรวจก็มาดูกล้องวงจรปิดก็เจอนะครับ ค่ะ
อย่างคนนี้เธอบอกว่าเธอหายไปเนี่ยสองตัว
ส่วนอีกคนนึงค่ะก็นักศึกษามหาวิทยาลัยเดียวกันนะคะนักศึกษาสาววัยยี่สิบสองก็อยู่หอพักเดียวกันเลย
ตากเสื้อผ้าชุดชั้นในไว้หน้าห้องตื่นเช้ามาเสื้อชั้นในหายไปหนึ่งตัวก็ไลน์ถามเจ้าของหอพักนะ
ว่าขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยเพื่อหาคนร้ายก็นี่แหละค่ะก็เห็นภาพคนร้ายเป็นผู้ชายนี่แหละค่ะ
ก็ขโมยเสื้อชั้นในของเธอแล้วก็ห้องข้างก็โดนขโมยเหมือนกันดมก่อนด้วย
แล้วเนี่ยก็คนร้ายเอายัดใส่เป้ากางเกงด้วยไม่ใช่แค่ดมอย่างเดียวนะ
เธอบอกเธอกลัวมากนะคะคือมันไม่ใช่แค่ของหายไงคะ
เคยโดนครั้งแรกค่ะรู้สึกกลัวมากแล้วก็ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วเราคิดว่าเราจะตากชุดข้างในกับเกงในยังไง
โอ้โหหนูหนูคิดว่าหนูไม่กล้าตากแล้วหนูจะอบแห้งแล้วแบบเก็บเลย
หนูไม่กล้าตักแล้ว
ก็เดินขึ้นเดินลงประมาณสองสามรอบได้เดินไปเดินมาเดินขึ้นเดินลง
ตอนแรกเดินลงไปเอ๊ะทำไมไม่เห็นเปิดประตูข้างล่างไม่ได้ยินเสียง
แล้วก็แป๊บนึงหนูยังไม่ได้เข้าห้องก็เดินขึ้นมาอีก
เดินขึ้นมาแล้วก็เดินขึ้นไปอืมพอ
เข้าไปในห้องแป๊บนึงออกมาเสื้อในหายแล้วไม่เห็นแล้วใช่

กลัวกลัวแบบระแวงเลยขนลุกแบบเขาแบบเอาของที่เราใช้แบบส่วนตัวเขา
เอาไปแบบไปดมไปแบบโอ้ยนะ
นี่ค่ะความน่ากลัวก็คือเข้าไปได้ถึงหอพัก
ไปได้ถึงหน้าห้องของนักศึกษา

ใช่แล้วไม่ใช่แค่ขโมยของคือพฤติกรรมมันน่ากลัว
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรที่มันเป็นเหตุร้ายกว่านี้หรือเปล่าไง
ก็ต้องไปคุยกับเจ้าของหอพักด้วยนะคะ
เจ้าของหอพักบอกว่าพอเปิดกล้องดูแล้วเนี่ย
โอ้โหก็เห็นผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์
ไม่เห็นยี่ห้อไม่เห็นสีไม่เห็นทะเบียน
แล้วก็หยิบชุดชั้นในที่ตากไว้
เจ้าของหอพักบอกว่าปกติเนี่ยค่ะประตูขึ้นชั้นสองจะต้องใส่รหัส
แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าประตูปิดไม่สนิท

ทีนี้ค่ะก็ถามทุกคนที่อยู่ในหอพักหญิงนะ
ว่ามีใครเคยเห็นเคยรู้จักอะไรผู้ชายคนนี้ไหม
ทุกคนบอกไม่รู้จักไม่เคยเห็นนะคะ
ก็เลยติดป้ายแจ้งเอาไว้เอาภาพหน้าผู้ชายคนนี้ไปติดไว้

ตำรวจสืบสวนสพเมืองอุดรธานีบอกว่า
ก็ต้องเร่งติดตามตัวคนนี้ค่ะผู้ชายคนนี้นะ

เขาติดป้ายเอาไว้หน้าหอพักหญิงแล้วค่ะ
โอ้โหแต่ก็ตามตัวไม่น่ายากแล้วครับ
เพราะว่าหน้าตาเห็นชัดเจนเลย